มารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถ

นับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue
เก๋าไวไม้ใกล้ฝั่ง
ไวนะฮะ ตอนนี้เล่เข้ามาหน้าจอโทรทัศน์ของท่านนะครับเรามีนัดกันนะครับกับราย

เจอพวกเราได้วันอาทิตย์บ่ายสามโมง
เจอพวกเราได้ค่ะทุกวันอาทิตย์เวลา

สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็
สามารถร่วมสนุกกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นแชร์
หรือมันจะกดไลค์หรือจะมาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ
เพื่อสะสมแต้มนะครับลุ้นรับรางวัลเหมือนเดิม
และวันนี้นอกจากพวกเรานะคะจะมาสร้างความสุขความสนุกสนานให้คุณผู้ชมแล้ว
ยังมีทั้งห้าท่านที่นั่งรอนะคะนั่งรอเงินล้านอยู่นะคะ
ขอต้อนรับคุณโฟคุณต้มจืดคุณจิ้งจกเขียวคุณใบเฟิร์นและคุณหนูตรี

และนี่ก็คือ ห้า ผู้เข้าแข่งขันที่รอใช้สิทธิ์กดปุ่มไฟในเพลงคัดสรรเพื่อขึ้นมาชิงเงินล้าน
คุณโฟหนุ่มโจบ้านนา คุณต้มจืดกับบุคลิกขี้อายขี้อ้อน
คุณจิ้งจกเขียวมีอยู่ชุดเดียวที่ใส่เล่นลิเก
คุณใบเฟิร์นสาวน้อยผู้มากับรอยยิ้มหวาน
คุณหนูตรีผู้ที่มีเวทมนต์เป็นอาวุธ
และผู้ที่กำลังยืนอยู่บนเวทีร้องได้ให้ล้าน
จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือคุณบุ๋ม
สาวน้อยยอดกตัญญูสู้เพื่อครอบครัวมาตั้งแต่อายุ สิบสอ
มาวันนี้เธอผ่านไปแล้วกับโจทย์เพลงข้อที่หนึ่ง

ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน
จะจีบวันนั้นแต่ยังไม่มีช่อง
ชั่วโมงนี้บัดนาวนี่แหละคือเวลาทอง
มีเงินรางวัลอยู่ในกระเป๋าแล้ว ห้าพัน บาท
มา มาเอาใจช่วยเอาใจเชียร์เธอกันต่อ
ขอให้ร้องได้เงินล้านนะครับ

ครับสวัสดีครับ

กลับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านของเรานะครับ

โล่งไปแล้วหนึ่งหนึ่งขั้น ค่ะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง โล่งไปแล้วหนึ่งขั้นนะ
โอ้โหชะตากรรมเจอแล้วคือถ้าเรามีความสามารถเราไม่ต้องห่วง
บุ๋มทีไรรู้สึกมีความสุขกับรอยยิ้มของบุ๋มแต่วันนี้ผิดหวังนิดนึง

นี่ไงครับคุณพ่ออยู่นี่ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณพ่อมาเชียร์ตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกได้สักล้านหนึ่งนี่นะ เป็นไงครับคุณ
พ่อ คิดเลย คิดเลยอะ สิ่งแรกที่พ่อจะทำถ้าเกิดบุ๋มได้เงินล้านคุณพ่อบอกเป๊กมาแล้ว

นี่ไงล่ะมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
เป็นเรื่องสำคัญตอนนั้นเนี่ยที่ได้ไปคุณสรพงษ์เห็นนับอยู่ในรายการเรานานทีเดียวนะกว่าจะออกไป ค่ะเพราะว่าเราให้เหรียญบาทล้วนๆเลยค่ะ โอ้ยทำไมใจร้ายขนาดนั้น ไม่ใจร้ายขนาดนั้นไป
รับเราจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณให้เรียบร้อยเลยนะฮะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ
ก็สมาธิแล้วก็อยู่ที่การฝึกฝนงั้นเรามาลุยกันเลยนะครับมาถึงเพลงที่๒นะครับเพลงที่๒
นี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้า

เพลงนี้ก็จำดนตรีได้
กลัวอยู่เหมือนกันว่าถ้าอินโทรขึ้นมาแล้วหนูจะไม่รู้จักอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเพลงนี้รู้จักเพราะว่าฟังตั้งแต่เด็ก

เล่นคร้าย

แต่เคยร้องแล้ว เคยร้องแล้ว

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณค่ะ

ผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาสิมาสิมาช่วยซื้อ ช่วยซื้อหน่อย
เจนิดน้องอิดเฮียอาลุงคำปาลาน้องจ่าพี่จ้อย ช่วยซื้อไก่หน่อยนะ อุดหนุนแก้วน้อย ตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
อีแก้วปิ้งไก่ เราขอสามไม้ ไม่เฮ้ย มองถ้าอาจจะอร่อย ขายดิบขายดี ชื่อกระช่อนตอนนี้ แซ่บอีหลีไม่มีใครแซง
อีแก้วมาแรง ไม่แพงด้วยสิ
ซื้อไม่จื้อไม่นี่ไก่เนี่ยซื้อไม่แถมไม่ยังไม่อัน
ซื้อไหมซื้อไหมนี่ไก่บ้านเนื้อมันอร่อย
ผ่านไปผ่านมาเท่านี้ช่วยซื้อมั่งสิช่วยหนูซื้อหน่อย
ไม่แพงหรอกพี่

ความเป็นศิลปินนะออกหน้าตา โอ้ย ยิ่งตอนท้ายด้วยโอ้โห

ซึ่งเราไม่ได้ให้คะแนนสำหรับการเต้นนะครับ
เราเอาแต่เนื้อร้องที่ถูกต้องแต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว

แต่ก็ถือว่าเป็นโบนัสให้คุณผู้ชมนะ

ระแวงระแวงว่าใครจะมาล้วงกระเป๋าอะไรอย่างนี้

ซื้อไหมซื้อไหมนี่ใจเลือกซื้อไหมซื้อไหม

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้หนึ่งหมื่นบาทนะฮะเราก็อยากจะให้น้องบุ๋มทำความฝันให้สำเร็จนะครับ
มาถึงช่วงเวลานี้แล้ว สำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณบุ๋มนะครับร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
ถูกไหมอะ หนูน่าจะถูก

สำหรับ เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณบุ๋มนะครับ ร้อง
กับความฝันความหวังที่จะทำให้ครอบครัวมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
คุณบุ๋มกับเส้นทางเงินล้านที่เธอต้องฝ่าฟันในโจทย์เพลงข้อที่สองนี้

ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยเธอกันครับ